ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะเป็นเหตุการณ์ของปืนอีกแล้ว
เกิดขึ้นบ่อยครั้งและยังคงรายงานกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ออกมากราดยิงในสนามเด็กเล่นของโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
คนร้ายเนี่ยเป็นเด็กชายอายุแค่ สิบสี่ ปี ใช้อาวุธปืนยิงสังหารนายเจฟฟรีย์ออสบอร์นวัย สี่สิบเจ็ด ปี ผู้เป็นพ่อ
มีนักเรียนสองคนแล้วก็ครูหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเองก็ยอมให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยดับเพลิงเข้าควบคุมตัวที่บริเวณสนามเด็กเล่นด้านหลังโรงเรียนค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันอพยพนักเรียนออกจากโรงเรียนเพื่อขึ้นรถบัสไปที่พักพิงที่อยู่ในโบสถ์ใกล้เคียง
ระหว่างที่จะรอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังสืบสวนหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ
ซึ่งทั้งผู้ก่อเหตุและเหยื่อเองก็เป็นคนผิวขาวค่ะ
ก็เลยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างไรและแรงจูงใจเกิดจากอะไรค่ะ